ที่จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าคอรมอที่ทำเนียบรัฐบาล
ปกติแล้วก่อนหน้านี้การประชุมคอรมอลหลังจากประชุมเสร็จสิ้น
นายกรัฐมนตรีเดินลงมาแล้วก็แถลงเองที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ว่าเรื่องราวการประชุมนั้นมีประเด็นไหนอะไรบ้าง
แต่ดูเหมือนกับว่าหลังจากมีข้อตกลงใหม่
ที่ให้สื่อมวลชนนั้นถามนายกรัฐมนตรี
ได้เพียงครั้งละ สี่ คำถามเท่านั้น
ประหยัดเวลาในการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนลงไปได้เยอะทีเดียวนะครับ
จากที่เคยให้สัมภาษณ์ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง

และในวันนี้ก็เป็นรอบที่สองแล้วครับคุณผู้ชม
ที่นายกรัฐมนตรีนั้นให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
เพียงแค่ สี่ คำถามและ สี่ คำตอบ

นำมาเสนอข่าวให้คุณผู้ชมนั้นติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
วันนี้ครับคุณผู้ชม สี่ คำถามกับนายกประยุทธ์นั้นมีอะไรบ้าง
คำถามแรกวันนี้สื่อมวลชนนั้นก็ถามว่า
หลังจากที่อดีตนายกทักษิณนั้นให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศแล้ว
พลเอกประยุทธ์เนี่ยมีความรู้สึกมีความคิดเห็นอย่างไรกับกรณีนี้บ้าง
และพร้อมไหมถ้าหากว่าอดีตนายกทักษิณบอกว่า
พร้อมจะคุยพลเอกประยุทธ์ล่ะครับ
พร้อมจะคุยด้วยหรือเปล่า นั่นคือคำถามแรกนะครับ
ถัดมาถามต่อไปครับว่าในข้อเสนอของคอรมอมี สิบหก ข้อ
ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ข้อ สิบหก ครับ
เสนอให้บังคับใช้กฎหมายสองช่วงเวลา
นั่นก็คือในช่วงแบบประชาธิปไตยครึ่งใบ
บทเฉพาะการกฎหมายเฉพาะการและชั่วประชาธิปไตยเต็มใบ
การบังคับใช้กฎหมายสองขยักสองช่วงเวลาแบบนี้

ถัดมาครับผู้สื่อข่าวก็ถามต่อไปอีกว่า
เอ๊ะอย่างนี้เองเนี่ยต้องการจะเป็นการสืบทอดต่อ
ท่ออำนาจต่อไปหรือเปล่า
และถ้าหากว่าต้องการใช้เวลาในการเปลี่ยนผ่าน
เพื่อไปสู่ระยะที่ปลอดภัยแล้วสบายใจหายห่วง

ดังนั้นคำถามสุดท้ายผู้สื่อข่าวเลยถามว่า
ปีนี้เป็นช่วงเวลาที่คอสชอยากจะต่อท่ออำนาจ

และนี่คือ สี่ คำถามที่วันนี้สื่อมวลชนนั้น
ถามกับพลเอกประยุทธ์ครับ

ความเคลื่อนไหวในวันนี้หลังจากประชุมครมเสร็จสิ้นครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ตอบคำถามสื่อมวลชน สี่ คำถามครับ
โดยกล่าวถึงกรณีที่นายทักษิณชินวัตร
อดีตนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศ
เรียกร้องให้เปิดทางให้มีการเจรจา

โดยระบุว่าไม่ทราบเหมือนกันว่าจุดประสงค์นั้นต้องการอะไร
แต่ยืนยันว่าทุกอย่างต้องพูดต้องเจรจาตามตัวบทกฎหมายนะครับ

ยื่นให้คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลโดยเฉพาะข้อที่ สิบหก
คือให้ใช้รัฐธรรมนูลสองช่วงเวลานั้น
พลเอกประยุทธ์บอกว่าหมายถึงบทเฉพาะการ
ถ้าทุกคนคิดว่าควรมีการปฏิรูปในช่วงเวลาแรกที่เปลี่ยนผ่าน
ก็ควรจะมีระยะเวลาว่าบทใดต้องละเว้นเป็นการชั่วคราวได้หรือไม่

คำถามที่ว่าและในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้
นายกรัฐมนตรีครับต้องใช้เวลานานแค่ไหน
นายกรัฐมนตรีบอกว่าภายใน ห้า ปีถ้าทุกอย่างดีขึ้น
ก็จะมีการผ่อนผันและเข้าสู่กลไกปกติ

ก็จะแก้ไขได้ง่ายกว่าบรรยัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูล

ว่าในช่วงระยะเวลาเปลี่ยนผ่านที่ระบุเอาไว้
คือตัวเลข ห้า ปีนั้นเนี่ยหมายถึงว่าคสชนั้น
จะอยู่ต่อไปอีก ห้า ปี ใช่หรือไม่

ที่จะทำให้บ้านเมืองสงบเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้ง
นี่นะครับคือการรวบรวมประมวลคำถามและคำตอบ
ลองไปฟังคำตอบชัดๆจากพลเอกประยุทธ์กันครับ
วิธีการอื่นใครเขาถ้าอยู่ได้กลไกปกติแต่ก็อยู่ไปสิ ผมถึงบอกมันจะมีคณะไม่มีหรือจะมีวิธีการไหนก็ไปว่ามา ไม่ว่าผมจะต้องอยู่หรือไม่อยู่ไม่ใช่มายุ่งสนใจกับผมมากนักผมมีหน้าที่ในการที่ทำบ้านเมืองเป็นสงบ ผมเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งถ้าเขาคิดกันต่อที่ท่านจะเอาอย่างไง
การให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้
ใช้เวลาเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นนะครับ
ระหว่างการตอบข้อสักถามพลเอกประยุทธ์
นั้นก็จะคอยเตือนตลอดครับว่าผ่านไปแล้ว
กี่คำถาม หลังจากพลเอกประยุทธ์

โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

ในการตั้งคำถามต่อนายกรัฐมนตรี
ขอให้แจ้งชื่อและสังกัดให้ชัดเจน
ไมโครโฟนตามข้อตกลงที่แจ้งเอาไว้ก่อนหน้านี้
ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามคำให้สัมภาษณ์
ของนายกรัฐมนตรีแบบเต็มๆได้
ไปสนุกกันต่อนอกจอนะครับ สี่ คำถาม สี่ คำตอบนั้นเป็นอย่างไร
ติดตามได้ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ